แล้วก็ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรดีกว่า

เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่มันแปลกแหวกแนว
คุณผู้ชมเคยเรียกเคยกวักไหมไอเต็มไอเต็ม

ก็จะเป็นรถแบบสามลงสามล้อใช่ไหม

แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วไม่มีอะไรแบบนั้นอีกแล้วเดี๋ยวนี้

โหแค่ร้านเขานี่ก็สะดุดตาแล้ว

ของจริงไม่ใช่นี่รถไถ
เดี๋ยวจะเถียงกันไปถึงไหนเนี่ย
ร้านไอศกรีมลุงน้อยคนสู้ชีวิตครับ

เห็นไหมเขียนเอาไว้หมดทุกอย่าง
สามารถติดต่อกันได้ด้วยว่าจะให้ไปขายที่ไหน

ศครีมของลุงน้อยเป็นไอศครีมที่กินเข้าไปแล้ว

สดชื่นอิ่มอร่อยและเสียวฟัน
อันนั้นคุณต้องหาหมอหาหมอฟัน

บางคนเขากินแล้วเขาไม่เสียวสุขภาพฟันดี

แต่คุณอาจจะไม่แปลงฟัน

ก็ผมจะเล่าให้ฟังอยู่นี่ไง
ว่าผมมีอาการเสียวฟันกินอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้
แต่ถ้าคนอื่นกินแล้วก็ไม่เสียวฟันอร่อยสดชื่น
แต่ถ้ากินแล้วเฮ้ยเสียวฟัน
เสียดายเลยคุณถ้างั้น คุณอดแน่เลย

คนอื่นเขาชอบกินแล้วเนี่ยเขามีหมดทุกอย่าง
คุณจะใส่เป็นกรวยก็ได้หรือว่าจะเป็นขนมปังที่ปาก
ขนมปัง ใช่ไหมคือหลายคนชอบแบบนั้น
ลองไปสั่งได้เลยนะครับสำหรับลุงน้อย
ไอศครีมของลุงน้อยเนี่ยบอกเลยว่าสร้างสรรค์มาก
และที่สร้างสรรค์แบบสุดนั่นก็คือการนำรถไถนา
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ารถอีแต๊ก
คือถ้าทั่วไปเขาเรียกอีแต๊กแต่คนแถวนั้นนะนะคุณผู้ชมนะ
แถวกำแพงเพชรเขาน่าจะเรียกว่าอีต๊อก
คือเรียกหลายรูปแบบแหละแล้วแต่จะเรียกกันไป
แต่มันคือรถไถนาแหละอีแตนก็ได้อีแต๊กอีแตน
คือแล้วแต่พื้นถิ่นเขาจะเรียกกัน
เออแล้วทีนี้พอนำมาปรับเป็นรถขายไอศครีม
ก็ตะเวนขายตามหมู่บ้านต่างในตำบลวังทองจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โหติดใจกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ลุงนิดนี่แหละครับหรือว่าลุงน้อยเนี่ยนะ
เขาเนี่ยขายไอศกรีมจนตอนนี้เนี่ยหกสิบเก้าแล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าหลายปีก่อนนี้เคยใช้แบบรถสามล้อเครื่องทั่วไป
บรรทุกถังไอศครีมนี่แหละแต่ไอ้คันนั้นมันพังไปแล้ว
ก็ขายมานานนี่สภาพมันก็ผูกพังกันไปตามการเวลา
แต่คุณลุงเขารักการขายไอศครีมมากแล้วมีรถไถอยู่แบบนี้ทำยังไงดี
ไม่ต้องไปไถนามาแล้วขายไอศครีมดีกว่าเพราะว่าได้รับการตอบรับดีกว่าเยอะ
แล้วขายมานานถึงยี่สิบปีแล้วอะแล้วพอเปลี่ยนมาปุ๊บ
ปรากฏว่าขายดีกว่าเดิมอีกโอ้ย ไม่เชื่อไปฟังลุงน้อยแกโม้ดูฮะ นี่ เริ่มต้นที่แรกเลยก็ใช้สำล้อ อยู่มาสำล้อชำรุดพัง เลยก็หันมาใช้รถต๊อก ลุงก็ขายเรื่อยไปทั่วไป จนลูก
ติบโตแล้วก็แยกไปหมด แล้วก็ส่งลูกจบคนนึงเป็นคนเล็กได้รับปริญญาตรี โอ้ บอกแล้วไม่ได้ขายเล่นๆขายจริงจัง แล้ว สามารถ นำรายได้ส่งลูกอะ
ส่งให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีมาแล้ว
ยอดเลยอะ โอ้โห
ครับไอเดียที่น่าชื่นชมแบบนี้ทั้งขยันทั้งเก่งแล้วที่สำคัญลูกเขยของลุง
ยืนยันคอนเฟิร์มด้วยนะบอกว่าลุงน้อยเนี่ยแกขยันมากทุกเช้าตื่นแต่ตีห้า
แล้วก็จะออกไปขายทันทีเมื่อปั่นไอศครีม
มันเสร็จเรียบร้อยนะครับคือช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเขาจะเตรียมของแล้ว
แล้วก็ออกไปขายไปขายสักช่วงประมาณสิบโมงเช้าของทุกวันเนี่ย

แล้วถ้าใครเจอไอศครีมรถไถนาแบบนี้

ยกมือขึ้นมาแล้วก็กวักมือเรียกทันที
ไอติ ม ลุงน้อย ลุงน้อย
แบบนั้นกินกันให้อิ่มน้ำสำราญ

ไม่เสียวฟันแล้วกินกันให้สดชื่นดีกว่า

แต่มันมีคำเตือนนะว่ากินไอศครีมเยอะมันจะเย็น
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าจะได้มีสาระนะครับ
ขายอยู่แถวตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อย่าลืมไปอุดหนุนคุณลุงเขานะครับ
ไอติมถังเบอร์เริ่มเลยแหมเครื่องก็แน่นนะ
คุณเป็นไหมเวลาเราดูอะไรอย่างนี้เราอยากทาน

บางทีเราอ่านเองแล้วอยากทานเนอ
มีคนบอกเหมือนกันว่าเวลาดูรายการตลอดข่าวแล้วเจอพวกของกงของกินเนี่ย
พอดูจบปุ๊บวันนั้นต้องออกจากบ้านเพื่อไปกิน
เดี๋ยวนี้ฉันจะต้องไปกำแพงเพชรเลยนะ
ต้องไปแสวงหาตามหาสิ่งที่พวกเราเล่าไป
ไม่ใช่คุณผู้ชมที่เป็นพวกเราสามคนก็เป็น